แต่ก่อนอื่นเราเริ่มต้นกันด้วยประเพณีวันไหลสงครานกันก่อนนะครับ
งกรานเราอาจจะได้ยินข่าวเรื่องของการตีกันทะเลาะวิวาสลวนลามอนาจารย์
แต่สงกรานของไทยในแง่มุมดีประเพณีที่สวยงามเนี่ย
ความจริงมีเยอะ มีให้เห็นทุกพื้นที่นะครับอย่างเช่นที่เกาะศรีชังที่ชนบุรีนะครับ ใช่ค่ะ
วันนี้มีประเพณีอุ้มสาวลงน้ำส่วนที่นี่คือวัดโพชัยพระอารามหลวง
ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานฝ่ายคารวาส
ส่วนท่านเจ้าคณะจังหวัดหนองคายเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีอันเชิญ
หลวงพ่อพระสัยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองออกจากศาลาพลับพลาแห่รอบพระอุโบสถสามรอบ
ก่อนอันเชิญขึ้นประดิษฐานบนพระอุโบสถเช่นเดิม ก็ได้อัญเชิญหลวงพ่อพระสัยลงมาจากพระอุโบสถ
จากจะได้ส่งน้ำหลวงพ่อพระสัยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการเล่นน้ำสงครานส่งท้ายกันด้วยนะครับ

เป็นภาพบรรยากาศวันไหลที่เกาะขามนะฮะในประเพณี วันไหลของชาวเกาะศรีชังจังหวัดชนบุรีนะฮะ
อุ้มสาวลงน้ำนี่ครับ ทั้งชายหนุ่มหรือว่าชายสูงวัยเห็นไหม
คุณเขียนมาสอนอยากโดนอุ้มลงน้ำบ้างไหม ได้ ดิฉันยังสาวอยู่ใช่ไหมล่ะ อ๋อยังได้อยู่นะ

เมื่อก่อนนี้ประเพณีสงครานเขาไม่ค่อยเล่นกันหรอก
เพราะว่าเกาะเนี่ยขาดแคลนน้ำจืด
ครั้งจะเอาน้ำจืดมาไล่สาดกันโอ้โห
น้ำทะเลทั้งนั้นนะฮะน้ำจืดหายากอยู่แล้ว

ก็เลยหาวิธีการจะเล่นน้ำสงครานกัน
เนี่ยก็กลายเป็นเล่นสงกรานที่มันเกี่ยวข้องกับทะเลอะ อืม
อันนี้ประกวดธิดาปลาวาน

ก็ต้องไปยืนโชว์โฉมอวดโฉมให้คณะกรรมการดูกันนะครับ
เกาะศรีชังนี่ความโดดเด่นก็คือการเล่นน้ำสงครานกับน้ำทะเลครับ
ก็จะมีประเพณีวันไหลทุกวันที่สิบแปดเมษายนของทุกปีนะครับ

เนื่องจากชาวเกาะศรีชังเนี่ยเขามีหลายเกาะอยู่ติดกันนะนะ
อุ้มสาวลงน้ำเนี่ยเป็นหนึ่งในประเพณีของเขา
เพราะว่าเมื่อก่อนคนในเกาะจะเกาะขามใหญ่หรือเกาะศรีชัง

ไปทำประมงในทะเลนานได้กลับมาขึ้นฝั่งสักทีนึง

แม่หนุ่มเรือนะคุณเขียนมาสอน
โอกาสจะไปจีบสาวเจอสาวมันไม่มี

เพราะฉะนั้นก็อาศัยสงครานกลับมาที่แหละ

พอถึงสงครานมาเจอกันเล่นน้ำสงครานก็

มิ้วจ๊ะพี่ก็ออกทะเลมานาน

ถ้าอนุญาตก็อุ้มสาวไปแล้วก็ปล่อยลงน้ำ

ลึกไปก็เดี๋ยวสาวว่ายน้ำไม่เป็นจมทะเลอีก

พอขึ้นมาก็อาจจะสารสัมพันธ์ต่อยังไงก็ว่ากันไป

ท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาก็มาเล่นกันเพื่อความสนุกสนาน
นะคะก็เป็นประเพณีที่เขาเล่นกันมาต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีค่ะ
ทีนี้เราก็เลยมีผู้สื่อข่าวอยู่ในพื้นที่
วันไหลเขาก็ยังสาดน้ำกันอยู่ที่พัทยานาเกลือนะคะ
แต่ผู้สื่อข่าวบอกว่าปีนี้อาจจะไม่คึกคักมากนัก
แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยคนก็มาเล่นน้ำสาดน้ำกันอยู่บ้างพอสมควร
รถก็ติดนะคะไปติดตามบรรยากาศนะคะ
จากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากนาเกลือพัทยานะคะ
บรรยากาศการเล่นน้ำในเทศกาลวันไหลนาเกลือนะครับ
วันนี้ปรากฏว่าตลอดทั้งวันพบว่าไม่คึกคักมากเท่าที่ควรนะครับ
ขณะเดียวกันบริเวณถนนนาเกลือขณะนี้ได้มีการปิดการจราจรแล้วนะครับ
เพื่อเคลียร์คนแล้วก็เคลียร์รถให้ออกจากเส้นทาง
เพื่อกลับมาใช้งานบนถนนนี้ได้ตามปกติครับ

ว่ามีประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
ต่างพากันมาเล่นน้ำสงการบริเวณจุดต่าง
เขตพื้นที่ตำบลนาเกลือกันอย่างสนุกสนานนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณริมถนนพัทยานาเกลือตลอดระยะทางเกือบสี่กิโลเมตร
พบว่ามีผู้ประกอบการต่างนำสินค้าจำ

ดินสอพองน้ำแข็งแป้งเครื่องดื่ม
และอุปกรณ์การเล่นน้ำอื่นมาจำหน่ายเป็นจำนวนมากครับ
อย่างไรก็ตามบรรยากาศในภาพรวมทั้งหมดทั้งวัน
ทุกคนออกมาสาดน้ำกันบนถนนสาธารณะ
ซึ่งส่งผลให้การจราจรตั้งแต่โค้งร้านอาหารมุมอร่อยนาเกลือนะครับ
ไปจนถึงบริเวณวงเวียนปาโลมาพัทยาเหนือ

การเคลื่อนตัวเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ
มีการจราจรติดขัดเป็นระยะทางยาว
ขณะที่ประชาชนนักท่องเที่ยวบางส่วนก็พากันลงมาเล่นน้ำ
บริเวณกลางถนนนะครับแล้วก็พบว่ารถยนต์ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
เปิดเพลงเสียงดังนะฮะแล้วก็บางร้านเนี่ยก็มีการเปิดเพลงเสียงดัง
ตลอดสองข้างทางเลยนะครับขณะเดียวกันพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
ลานโพนาเกลือบอกเป็นเสียงเดียวกันครับคุณผู้ชมบอกว่าปีนี้ไม่คึกคัก
เพราะไม่มีกิจกรรมเวทีหรือการแสดงต่างทำให้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมากันมากนัก
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดด้วยก็ทำให้มีคนน้อยกว่าทุกปีที่ผ่านมาครับ
ก็ใช่ไม่ค่อยคึกคักเหมือนปีที่ผ่านมา
ปีที่ผ่านมาก็จะคึกคักเด็กเล่นก็เล่นกันสนุกสนานอ่า
นี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ปกติแล้วจะเห็นเลยว่ารถจะติดเต็มหมดเลย
คือป่านนี้รถยังไม่ยังไม่หยุดติดเลยก็จะติดตลอดแต่ปีนี้รู้สึกรถไม่ติดแล้วคือเบาบาง
ขณะที่บรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะครับบนถนนนาเกอร์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
มีการเคลียร์พื้นที่แล้วนะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสพบางละมุง
เดี๋ยวจะมาคุยกันนะครับว่าบรรยากาศภาพรวมแล้วก็การปิดการจราจรถนนนี่เป็นอย่างไรบ้าง
ภาพรวมของปีนี้การเล่นน้ำสงการที่นาเกลือเป็นยังไงบ้างครับ ภาพรวมของปีนี้การเล่นน้ำสงกรานต์
แต่ละคนเล่นกันอย่างมีมารยาทนะครับสงบเรียบร้อยไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้น
ส่วนปัญหาเรื่องการจราจรมีบ้างเพราะว่ารถค่อนข้างจะมีปริมาณที่เยอะ
แต่เราได้มีการจัดเจ้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูทรบางละมุงอย่างเต็มที่เพื่อเอื้อเพื่ออำนวยความสะดวกในการจราจร
รถติดนิดหน่อยก็ค่อยทีค่อยใส่กันครับผมตอนนี้คือเริ่มปิดถนนแล้วใช่ไหมฮะ
ตอนนี้เราเริ่มทยอยให้ทุกที่เริ่มให้กลับบ้านได้แล้วครับเพราะว่าถึงเวลาแล้วครับที่ต้องเริ่มปิดแล้วครับผม
เหตุอันตรายหรือว่ามีการ ปล้นชิงทรัพย์กันหรือว่าเหตุอุบัติเหตุอย่างในถนนนี้มีบ้างไหมครับสำหรับปีนี้
วันนี้ทุกพื้นที่ทุกถนนปลอดภัยเรียบร้อยสงบครับผม
ก็มั่นใจได้ว่าสนุกสนานแล้วก็ไม่มีเหตุแน่นอนสำหรับถนนนาเกลือ ไม่มีแน่นอนครับผมโอเคนี่นะครับ
ก็เป็นเสียงยืนยันจากเจ้าหน้าที่สพบังละมุงนะครับบอกว่าปีนี้บนถนนนาเกลือไม่มีเหตุอันตรายใดทั้งสิ้น
แม้ว่าจะมีรถติดบ้างเล็กน้อยแต่ก็ยังมีประชาชนทยอยมาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะครับ
สำหรับเวลานี้ถนนนาเกลือนั้นปิดลงแล้วนะครับ
คุณผู้ชมห้ามเล่นน้ำโดยเด็ดขาดแล้วแล้วก็จะมีการเคลียร์พื้นที่กัน
และวันพรุ่งนี้อย่าลืมมากันนะครับวันไหลพัทยา สิบเก้า เมษายน
จะเริ่มปิดถนนพัทยาใต้ทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาถึงสิบเก้านาฬิกา
เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวมาร่วมเล่นน้ำวันไหลพัทยากัน
และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดจากพัทยานาเกลือนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากถนนนาเกลือจังหวัดชลบุรีครับ